มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์บริษัทในตลาดหลักทรัพย์มีการตกแต่งบัญชีให้มีรายรับเกินจริงครับ
สุดท้ายมีคนหลงเชื่อไปร่วมลงทุนด้วยและตอนนี้มีผู้เสียหายจำนวนมาก
รวมตัวกันตอนนี้มีการออกมาเรียกร้องของความเป็นธรรมมากกว่าหกร้อยลายแล้วนะครับความเสียหายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
หลังจากที่หุ้นตัวนี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยมูลค่าสูงถึง ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
แต่ราคาหุ้นสุดท้ายตกมาอยู่เพียงหนึ่งสตางค์เท่านั้นครับต่ำที่สุดตามที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดและมูลค่าเหลือเพียงหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านบาทนะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเงินละลายหายไปกับหุ้นตัวนี้มากถึง เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท
ซึ่งเป็นรองเลขาธิการรักษาการเลขาธิการกรตท่านก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้
ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นเป็นอย่างมาก
เพราะบริษัทดังกล่าวไม่ส่งงบการเงินแล้วก็มีการตกแต่งงบเงินรายได้
จาก สองพัน ล้านเป็น หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
แล้วก็มีความผิดปกติอีกหลายรายการครับ
ซึ่งตอนนี้ยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่
รวมทั้งต้องแจ้งเตือนผู้ลงทุนด้วยนะครับ
เกี่ยวข้องดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมาย

ส่วนจะดำเนินการกับใครบ้างยังไม่ขอเปิดเผยเพราะว่ามีผลต่อรูปคดี
แต่คนที่กระทำความผิดคดีนี้มีโทษสูงสุดจำคุกสิบ
ปีนะครับแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการร่วมมือกันกับทุกฝ่ายเพื่อหาแนวทางการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ